ของคุณยายท่านหนึ่งกำลังจูงจักรยานจะข้ามถนนค่ะ
ไม่ทันแล้วก็จังหวะเบรกไปเต็มที่ก็สะบัดอย่างนี้นะฮะ คือช่วงที่ท้ายรถกระบะ แล้วก็หมุนเคว้งไปเนี่ยนะครับ
นี่โดนจักรยานของคุณยายนะฮะ ไม่โดนคุณยายเฉียดไปนิดเดียว นะพี่วินจักรยานยนต์คันนี้ก็โอ้โห
นี่ก็เกือบไปเหมือนกันนะฮะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ไซน้อยนะครับที่นนทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
คือหลายคนเห็นคลิปบอกคุณยายเนี่ยรอดอย่างปฏิหารจริงๆนะครับมันเฉียดไปนิดเดียวคุณยายบอกว่ากำลังจะจูงรถกลับบ้านนะเป็นรถจักรยานนะฮะ
ซึ่งปกติก็จะแบบนี้เป็นประจำนะฮะคือจูงข้ามถนนข้ามตรงนี้ครับ
ยายก็ยังไม่ได้ข้ามไปยายก็ยืนอยู่เฉยก่อนเพราะยายต้องกะจะ
รถมันหมดแล้วก่อนแล้วตอนนี้ว่า
ยายไม่ทันเห็นแต่ยายไม่ได้ข้ามไปยายก็ยืน ยืนอยู่เห็นลงไปนิดเดียวเอง ลงไปนิดเดียว
นั้นน่ะ พอมันทุบเสร็จยายก็ตกใจยายก็ปล่อย รถจักรยานไป อ๋อปล่อย
เลยใช่ไหม เออที่บ้านเขาถามยายเป็นไรไหมไปหาหมอไหมบอกไม่ไปยายไม่เป็นไรเลยอย่างเงี้ยแต่ตำรวจก็เป็นตรงข้อนี้แค่นั้นเอง รอยเบรกเนี่ยอ๋อเนี่ยรอยเบรก ช่วงช่วงนู้นห่างกันไม่เกิน ยี่สิบ เมตรครับ ห่างจากป้าครับ แกเบรกแล้วก็หมุน ยี่สิบ เมตร อ๋อ
มาโดนรถอีกสามคัน โดนรถอีกสามคัน ครับผม แล้วเมื่อวานเราอยู่ในเหตุการณ์แล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงเช้าเมื่อวานครับ
หน้าหมู่บ้านเอเชียหนึ่งแถวไซน้อยนนทบุรีนะครับ

แต่มีรถเสียหายไปสองสำคัญด้วยกันนะ

การไปชดใช้ค่าเสียหายกันระหว่างคันต่างที่ถูกชนกันนะฮะ ค่ะ